หน่วยเลือกตั้งตรงมูลนิธิโพธิภาวนาสงเคราะห์นะคะ

จุดตรงนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์นี่เป็นหมื่นเลยนะ
แต่ที่จอดรถมีห้าสิบคันเท่านั้น
จะเกิดปัญหาจะเกิดความวุ่นวายอะไรไหมนะคะ
และวันนี้เนี่ยผบตรลงพื้นที่ตรวจหน่วยด้วยตัวเองค่ะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้นะคะจากคุณวิมลวรรณธรรมภักดี
พร้อมรายงานแล้วเชิญค่ะคุณวิมลวันค่ะ เชิญครับ
ที่โรงเจสะพานใหม่หรือว่า
มูลนิธิโพธิภาวนาสงเคราะห์แห่งนี้
เป็นหนึ่งในจุดเลือกตั้งที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เพราะว่าจุดนี้มีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า หนึ่งหมื่น คน
แต่ว่ามีถึงสิบสองหน่วยแล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีที่จอดรถเท่าไหร่
แต่การจัดการเลือกตั้งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา

มีประชาชนทยอยออกมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้า
ไม่มีการฉีกบัตรหรือไม่มีการทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดกันก่อนนะคะ
ให้ช่างภาพนะคะได้แพลนออกไปให้เห็นว่าในขณะนี้
มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ทยอย

ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สังเกตการมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่วนจุดอื่นค่ะในพื้นที่ที่ทางทีมข่าวได้ลงสำรวจหน่วยเลือกตั้ง
หลายจุดก็พบว่ามีประชาชนที่ตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เลือกคนที่รักเลือกพักที่ชอบกันอย่างคึกคักเลย
แล้วก็วันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ
หลายคนก็พกอุปกรณ์กันร้อนมาด้วยในหน่วยเลือกตั้งเอง
ก็มีการใช้ทั้งพัดลมทั้งน้ำดื่มนะคะ
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
สังเกตว่าแต่ละคนก็เตรียมบัตรประชาชน
แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยมา
เพื่อที่จะให้อำนวยความสะดวกในเรื่องของการใช้สิทธิ์ได้นะคะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์บ้างค่ะ
บรรยากาศการใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบเก้า
เลือกตั้งเขตหกนะคะย่านรัชดาภิเษก
ซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตนักการเมือง
จะเดินทางมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
นายชุวิตให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่า
อยากจะเชิญชวนประชาชนให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้
ซึ่งจะทำให้การซื้อเสียงไม่เป็นผล
แล้วก็เป็นการแสดงพลังที่แท้จริงของคนไทย
นอกจากนี้นะคะนายชูวิทย์ยังได้มีการต่อสายถึง
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แจ้งว่าได้มีการรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน
ว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงจำนวนมาก
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยรายในช่วงคืนหมาหอนที่ผ่านมา

ส่งให้กับศูนย์อำนวยการรักษาความปลอดภัย
และความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งสะท้อนให้เห็นนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ผมอยากจะเรียนผบว่ามีการ ซื้อเสียงเป็นจำนวนมาก
ที่ผมได้รับรายงานมามีที่ชลบุรีเยอะนะครับ
มีที่อยุธยาเยอะแล้วก็มีคือมีทั่วไปอะผบ.
ส่วนความเคลื่อนไหวของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์

ซึ่งเดินทางตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งหน้ามูลนิธิโพธิภาวนาสงเคราะห์
หรือว่าโรงเจย่านสะพานใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่ของสนบางเขนนะคะ
จุดนี้น่ากังวลใจเพราะว่ามีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
จำนวนมากถึง หนึ่งหมื่นสี่สิบสาม คน มีที่จอดรถเพียงแค่ ห้าสิบ คันเท่านั้น
ท่านก็มาแล้วก็กำชับตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั่วประเทศ
ในการอำนวยความสะดวกดูแลประชาชนตลอดช่วงของการเลือกตั้ง
แล้วก็หลังปิดหีบด้วยนะคะเพราะคาดว่าน่าจะมีประชาชนเนี่ย
ออกมารอดูการนับคะแนนเสียงจำนวนมาก
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยังบอกว่าในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
มีการพบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการซื้อเสียงแล้ว ห้า คดี
โดยคืนหมาหอนพบสองคดีและอยู่ระหว่างการสืบสวนอีกสี่คดี
สรุปแล้วนะคะในขณะนี้ดำเนินคดีเกี่ยวกับการความผิด
เกี่ยวกับการเลือกตั้งรวม สี่สิบเก้า คดี
ส่วนการทำลายป้ายหาเสียงทั้งหมดนั้นก็พบกว่า สองร้อย คดีด้วย
ส่วนข้อเรียกร้องกรณีการซื้อเสียงทั่วประเทศของ นายชูวิทย์
นั้นก็ได้ประสานให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ารับข้อมูล
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
กลับมาดูบรรยากาศที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่โรงเจย่านสะพานใหม่
ตอนนี้ประชาชนคึกคักออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
หน่วยนั้นจะปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิการ่วมนับถอยหลังด้วยกัน
แล้วก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง